บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
วันนี้อยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะคะยามบ่ายแบบนี้มาเติมความแซ่บกันด้วยข่าวกันนะคะ
วันนี้อยู่กับพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะพร้อมกับประเด็นข่าวแซ่บเพียบเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไม้พัทรเดชแล้วก็ปุ๊กลุกฝนทิพย์นะคะก่อนหน้านี้มีข่าวเมาส์ข่าวลือว่าคู่นี้กำลังกิ๊กกักกัน
แฟนเขาก็จิ้นกันใหญ่เลยนะคะอยากจะให้คู่นี้เนี่ยลงเอยกันด้วยดีจริง
ล่าสุดเจอตัวหนุ่มไม้พัทรเดชเขาว่ายังไงกับกระแสข่าวลือนี้

คือปกติเนี่ยไม้เขาต้องคู่จิ้นกันกับสาวโบถูกปะล่ะ

แฟนก็เลยพากันจิ้นไปกันใหญ่เลยนะคะ
ก็บอกว่าเป็นอีกคู่พระนางที่เคมีเข้ากันเข้ากัน
แฟนละครเนี่ยจิ้นกันไปใหญ่เลยนะคะ

สำหรับปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์แล้วก็ไมค์พัทรเดช

พระเอกหนุ่มกำลังซุ่มคบกับนางเอกรุ่นพี่
ทำเอาหลายคนโยงกันไปที่หนุ่มไม้ไปโดยปริยายเลย
ซึ่งล่าสุดหนุ่มไมค์เขาบอกว่าไม่เป็นความจริงเลย
เพราะว่าเจ้าตัวกับปุ๊กลุ๊กเนี่ยอายุเท่ากันนะคุณ
ไม่ได้เป็นนางเอกรุ่นพี่อย่างที่เป็นข่าวอย่างแน่น
กำลังจะบอกว่าปุ๊กลุ๊กแก่กว่าไหมเหรอเอองงนะ
พร้อมกับย้ำชัดนะคะว่าความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเพียงแค่เพื่อนกันเท่านั้น
และข่าวลือที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์
บอกว่าเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่แรก ค่ะ
ไม่จริงครับเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้จักรุ่นพี่

เพราะว่าเราเคยมีโอกาสร่วมงานด้วยกันมาแล้ว

แต่ผมไม่รู้ว่าเขาซีเรียสหรือเปล่าว่าเขาเป็นผู้หญิงไงฮะ
ระดับก็สนิทพอสมควรครับเป็นระดับเพื่อน
เพราะว่าเราเคยร่วมงานกันมาปีกว่าเจอกันอาทิตย์ละสี่วัน
คงไม่ได้คุยครับส่วนมากถ้าเกิดมีข่าวอะไรอย่างนี้
ปุ๊กจะเป็นคนถามผมก่อน ว่าอะไรยังไง
ปกติถ้าเกิดมีโอกาสเจอกันก็คงเจอกันครับ
ส่วนใครที่ลุ้นให้ทั้งคู่นะคะเป็นคู่จริงก็ต้องตามลุ้นกันต่อไป
แต่แฟนคลับที่ชอบคู่นี้นะคะหนุ่มไม้เขาก็แอบบอกข่าวดีว่า
เตรียมที่จะมีละครประกบคู่กับสาวปุ๊กลุ๊ก

แต่คู่นี้จริงถ้าเกิดว่าคบกันจริงก็ไปกันได้อยู่นะ

หน้าออกคมไทยเหมือนกัน

แต่ว่าบ้านของไม้โบเนี่ยเขาจะยอมหรือเปล่า
อารมณ์แบบว่าณเดชน์กับยายาคือถ้าเกิดว่าไปประกบคู่ใครเนี่ย
กลายเป็นแอนตี้ขึ้นมาเลยนะน่ากลัวเนาะ
หรือไม่ก็อาจจะมีบ้านเป็นแฟมิลี่แบบคู่จิ้นบ้านใหม่อย่างนี้
ก็อาจจะเป็นไปได้ งงไปหมดเดี๋ยวนี้คู่จิ้นคู่จริงเนาะ